ก็ ดีใจนะคะก็ต้องขอบคุณดาราเดลี่มาก
นะคะเพราะว่าละครเรื่องเพลิงพระนางเนี่ยเป็นความหวังของหลายๆคนที่เขาเชียร์ให้เราเล่นเรื่องนี้
แล้วก็พยายามผลักดันให้เราทำให้ได้
แล้วเราก็ได้รางวัลมาก็ต้องขอบคุณดาราเดลี่
และขอบคุณแฟนทุกคนที่โหวตให้นะคะ
นี่ไม่ได้ตื่นเต้นนะเดินแล้วเหนื่อย

เมื่อกี้บอกบนเวทีว่าอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
จริงไม่ใช่เดินแล้วเหนื่อยขึ้นบันไดเหนื่อย
ใช่ค่ะจริงเพลิงพระนางนี่ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ถ่ายทำไม่ได้เหนื่อยมากนะคะเพราะว่าทุกคนเขาตั้งใจที่จะทำ
แล้วก็บทก็ครบเป๊ะทุกคนเลย
แต่มันเหนื่อยเพราะว่าความคาดหวังของหลายคนเนอะ
ที่กดดันว่าเราจะเล่นเรื่องนี้ได้หรือเปล่า

มีตั้งหลายคนเนาะก็เห็นเป็นนางฟ้ากันทุกคนนะ
คะ สัมภาษณ์ไมค์รวมก็ได้เนอะ
แรกค่ะวันอื่นอ้วนแล้วค่ะ คืออ้ำเตรียมไปจากอ้ำสะสมมาเกือบปีค่ะ

เตรียมไปกี่ชุดจำไม่ได้แต่รู้ว่าขนไปเยอะค่ะแต่ก็

แล้วก็เป็นวันสองวันสุดท้ายเนี่ยอ้วนแล้วเลยถ่ายครึ่งตัว
คือเสียดายว่าเราจะอดทนตั้งสิบเก้าวันที่ตอนเย็นกินแค่ปลา
นานจะกินกุ้งเผาแค่ตัวเดียวเอง
คือสิบเก้าวันน้ำกินข้าวน้อยมากตอนเย็นนะคะกลางวันกินเยอะ
อ้ำรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไปถึงนั่นน่ะ
วันแรกวันที่สองทำไมเราไม่หักห้ามใจที่รอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกิน
อ้ำกินตั้งแต่วันแรกเลย มื้อหนึ่งเต็มเต็มเต็มเต็มทั้งวันเลยค่ะ
ก็เลยอ้วนแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้ว
คือจริงรูปนั้นถ่ายเก็บค่ะเพราะถ่ายได้แค่ช่วงเช้า
พอตอนเที่ยงอ้ำกินอ้ำก็ถ่ายไม่ได้แล้ว
ค่ะอันนั้นก็ไม่กินข้าวเช้าค่ะถ่ายก่อน ตื่นมาแต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งหน้าถ่ายก่อนเลยค่ะ คนคนคนก็

แล้วได้ไปกับเพื่อนก็สนุกสนานดีค่ะ
จะต้องฟิตใหม่ไหมคะพี่อ้ำ

กลับมาสองวันเนี่ยก็ ปั่นจักรยาน ตลอดเลยค่ะ

เป็นรุ่นน้องกับเพื่อนกันก็อายุเกิน
ก็เป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ
คือจริงเราเจอกันก่อนหน้านี้เจอบ่อย
เพราะว่าเราต้องออกกำลังกายเพื่อจะมาทริปนี้ด้วยกัน

เพราะว่าออกหลายคนมันทำให้เราฮึกเหิม

พอชั่วโมงครึ่งเราก็สองชั่วโมงครึ่งเลยอะไรอย่างนี้
มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราผอมได้เร็วขึ้น

นั้นเลยนะคะไม่รู้จะอะไรไปสู้

ก็เจอกันบ้างอย่างนี้ค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ

ไม่อยากพูดอะไรรอพูดทีเดียวแล้วกันค่ะ

ก็อยู่คนเดียวก็เหงาแต่มันก็ชินแล้วอะ

ก็ไม่ได้คิดว่าจะออกต้องไปเจอใครบ่อยด้วย
เลย หาให้หน่อยสิ เพื่อนเขารำคาญน้ำเราที่
ต้องติดเพื่อนตลอด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อ้ำ เอาใครถ่ายรูปอ้ำ
ถ่าย แรงมาก ตบมือดีใจจะได้กลับ
สัมภาษณ์กับทุกคนแล้วเหรอ

อย่าใกล้อย่าใกล้

โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้

อ้ำ

ถ่ายไม่เคย

เธอ

เอารางวัลรางวัล

เราขอต้องยังอะ
เวอร์อีดอก

ไม่คนบ้านเลยนะ
พี่อ้ำจ๋า พี่อ้ำ พี่ปิ๊ก ยังไงเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ พี่อ้ำครับ พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำอีกลูก